นี่ครับหน้ากาก เตะแล้วโอนขวาขวาย้ำเข้าไปเตะไม่เลี้ยงเลยครับกรรมการทนไม่
มัดขวาดอกนี้ครับ สวัสดีครับคุณเอกครับ

ในช่วงบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นวันนี้นะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
ก็เดี๋ยวจะให้คุณเอกมาพูดถึงคู่เอกหน่อย

เขาโปรยหัวไว้เนี่ยนะครับในกระดาษเนี่ย
เมื่อกี้ก่อนเข้า ผมมานี่ไม่ธรรมดานะ มีทีเด็ดมาฝากด้วย คุณมีปากกากับกระดาษมาจดหรือเปล่า ว่าไง ทำไมอะ ไหน

แฟนทางบ้านนี่ต้องต้องเอาปากกากระดาษมาจดเลยนะ

นี้ ผู้ ช่วยกับช่างภาพอยู่กับผมอะ ขายบ้านขายรถหมดแล้วนอนออฟฟิศ จะให้ โชคเหรอครับ

งั้นงั้นอย่างนั้นหักปากกาทิ้งได้เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูความเคลื่อนไหวของคู่เอก
ผมก็ตกใจนะครับนึกว่าจะมีสีสันอะไรบ้าง
คู่มหาวินาศนรกเรียกพี่หมัดฮรุโหดเชือดเข่าปิดบัญชี
อันนี้คือคู่ที่คุณเอกจะนำข้อมูลมาฝากก็คือสุริยันเล็กอบตคัมภีร์นะครับ
กับทางการกรกรรมนาศพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับ
คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าถูกคู่มากแล้วก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับ
เป็นมวยที่คือคนดูนี่ต้องยืนแล้วก็กำมือกัดฟันไปด้วยเวลาลุ้น
เพราะว่าสุริยาเล็กเป็นมวยกำปั้นหนักมาก
เป็นมวยประเภทเดินเตะขาต่อยหมัดพร้อมที่จะนับจะน็อกตลอดเวลา
แล้วเคยชนะการมาคู่นี้เลยเป็นคู่ที่น่าสนใจว่ากระพริบตาไม่ได้
เดี๋ยวก่อนอื่นพูดไปมันไม่เห็นภาพไงพี่เจ

เดี๋ยวไป ดูภาพที่สุริยันเล็กเคยชนะน็อกคมประตักมา ลองดูเลยครับ
จะไปดูว่าโหดขนาดไหนไปดูครับ
หนักจริงหรือเปล่านะครับไหนดูภาพซะหน่อย
สุริยาเล็กนี่คือคนเสื้อเขียวนะครับ

นี่ ตัดมาให้ดูเฉพาะช็อตยกที่สามที่อุ้ย

จากอบตกัมภีจะมวยสเปคนี่หมดเลยนะครับ

ครับ อุ้ย อ่าเนี่ยหมัดขวาครับ

คือไม่ได้เข้าจุดศูนย์รวมประสาทที่ปลายทางนะ

ไฟล์นี้ของสุยาเล็กที่เอาชนะคมปะตักเอาไว้

ผมจะลองต่อยคุณเอกโชว์ดูนะครับ ไม่ดีนะครับ

เคยมาให้ศึกยอดมวยไทยรัฐบ่อย ครับ
เดี๋ยวไปดูภาพวันนั้นที่การชนะน็อกตีโต้ไว้ครับ ครับนี่นะครับมา
การที่เป็นมุมน้ำเงินนะ มุมแดงนี่ตีโต้ มุมน้ำเงินก็ที่จะเจอกับเจ้าสุริยันเล็กที่ชนะน็อกเมื่อสักครู่นี้ ครับ

ประเภทมะขามข้อครึ่งเหมือนกัน แบบพอ ฟัดพอเหวี่ยงเลยถูกคู่เลย หน่วยก้านได้กันเลยนะครับ อ๋อ คู่เลยนะครับ
ยกแรกเท่านั้นนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยที่จะออกอาวุธแบบต่อเนื่องเร่งเท่าไหร่ แต่นี่ครับ อ้าว
โอ้โหนี่ไปไม่ลามาไม่ไปเนี่ยโอ้โหหมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับเนี่ยนอนหงายผึ่งเลยนะครับตีโต้โดนเข้าไป
คือพยายามเอาภาพมาให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าพิษสงของหมัดทั้งคู่เนี่ยร้ายกาจพอกัน
เนี่ยดูการครับ เข้าที่ขมับ ครับ อ่างั้นผมผมจี้จุดไปหน่อยแล้วกัน ถ้าถ้าผมเลือกเนี่ยผมดูแล้วถ้าความหนักในที่ผมเห็นนะเมื่อสัก ครู่เนี่ย อ่า
ผมว่าสุริยาเล็กเนี่ยดูเหมือนจะหนักแต่ว่ามันมีลูกหลวมหน่อยอันนี้คุณเอกช่วยช่วยวิเคราะห์หน่อยครับเป็นยังไง
พี่เจเองก็ดูมวย บ่อยเลย เยอะด้วยอะ จะเห็นว่า สุริยันเล็กเนี่ยเป็นมวยเปิดเกมก็จริงแต่ว่าเวลาเดินเข้าไปเนี่ยจุดอ่อนคือ มันหลวม ครับ
บางทีเดินเข้าไปเหมือนเป้านิ่ง เวลาเดินเข้าไปแล้ว นึกออกไหมคนเดินเข้าไปต่อยคนอื่น
ใช่คือเขาเรียกว่าการสร้างจังหวะไม่ค่อยมีครับ
พอง้างมาใช้เวลานานเดินทางนานนี่คือจุดอ่อนของสุยันเล็ก
ดังนั้นนะครับไฟล์นี้เขาก็เลยซ้อมปิดจุดอ่อน
ว่าไฟล์นี้นี่สุริยันเล็กเนี่ยซ้อมปิดจุดอ่อนตรงนี้ยังไง

เทรนเนอร์ของเขาคือชูทงศิลปากร
คือเป็นยอดมวยรุ่นเล็กจอมเดิมพันเลย
แล้วเนี่ยอาจารย์ชูธงบอกว่าไฟล์นี้
ให้เดินแล้วก็อย่าเดินเป็นเป้านิ่ง ให้มีหมัดซ้ายหน้า ครับ
แล้วหมัดซ้ายหน้าเนี่ยให้ชกไปตรงนี่ตรงสีข้างนี่ บริเวณกระดูกอ่อน ครับ
อ่าจะไม่ต้องนิ่งไงเพราะหมัดซ้ายหน้ามันเร็วมันถึงก่อน
ปึ๊ก เข้าไปแล้วนักมวยคนนี้เวลาชกเนี่ยตอนนี้คือมีจุดอ่อนตรงที่ว่า อ่า ครับ
ต้องชกไปที่ท้องของการ เพราะว่าอาจารย์ชูธงเมื่อก่อนเนี่ย อ่าครับ

แกรู้ตักนักมวยแปดริ้วทุกตัวรวมไปถึงการด้วย
แกเลยรู้ว่าจุดอ่อนของการมันอยู่ที่หน้า

ไฟล์นี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศ
การซ้อมที่ค่ายมวยกกรรมนาศ

เขาก็แก้ทางมาซ้อมดีขึ้น

ไฟต์ที่แล้วที่แพ้ก่อนหน้านี้เนี่ย

ไฟล์ที่แพ้มาเนี่ยเขาเมาหมัดยกที่สาม

พอทำหนักแบบวางแผนผิดแล้ว

แล้วก็วางแผนการทำน้ำหนัก
ให้สามวันนี้ต้องได้

ใช้คือค่ายนี้เขาจะมียาสมุนไพร

ยาสมุนไพรที่ทำให้เลือดลมเดินดี
เวลาซ้อมแล้วทำให้ร่างกายนี้สดชื่นตลอด

คือใครที่คิดว่าไฟล์นี้การสภาพร่างกายดีไม่ดีเนี่ย

งั้นได้ดูเกมยาวเกมสั้นเดี๋ยวว่ากัน หนึ่งสองสาม

แต่ว่าปิดท้ายหน่อยคู่ที่เหลือให้สนใจเอานะครับ

เมื่อเช้าดูเนื้อตัวล่าสุดนะครับ
ก็มีการชั่งน้ำหนักที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนี่การครับ
ก็มาตรวจสุขภาพแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ

ยี่สิบจุดสี่ ครับ

ขณะที่สุริยันเล็กเองก็มา

เดี๋ยวซ่อมให้คู่รองเนี่ยเพชรเกียงไกรเจอกับจรวดศึกนะครับ
มุมแดงมา ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก น้ำเงินมา ร้อยยี่สิบ
แล้วก็คู่สองนี่ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ
ยอดสุริยาต่อสุรัตน์เจอกับบังรอนสายันยิม
แล้วก็เปิดหัวมาคู่แรกเนี่ยเพชรน้ำมูลเจอกับพลังชนนะครับ
พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมุมแดงลดไป

เวลาบีบเข้ามาแล้วใช่ไหม

ผมชอบเพชรน้ำมูลชอบบังรอนจรวดศึกแล้วก็ชอบการ

ไม่ใช่อันนั้นฟุตบอลเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากัน

ถ้าเกิดว่าไปชกในเวทีวิกใหญ่นะครับ

มาชกให้ดูฟรีทางไทยรัฐทีวีนะครับ